วันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่อบตแห่งหนึ่งที่ชนบุรีนะฮะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับรองนายกอบตกับช่างไฟฟ้าของอบต.
โอ้โหต่อยกันแบบชุนละมุนวุ่นวาย
เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกันห้ามนะฮะไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ฮะ ซัดกันนัวเลยที่หน้าอบตนี่ฮะเจ้าหน้าที่คนอื่นต้องรีบวิ่งเข้ามาห้ามกัน
รองนายกอบตนะครับอีกคนนึง เขาเป็นช่างไฟฟ้าของอบตนี่นะฮะ
ปรีเข้าชกหน้าพนักงานในอบต แต่ถูกพนักงานคนนั้น สวนกลับ จนใบหน้าเนี่ย
แตกต้องเย็บไปหลายเข็มเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่นี่คืออบตคลองกิวที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่ฮะคือถ้าดูจากในกล้องวงจรปิดหรือว่าในคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นชัดเพิ่มเติม
นี่อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะ นายทองเติมช่างไฟเดินมาแล้วรองนายกอบตอยู่ตรงนี้
ไปถึงก็ซัดกันเลย อ้าวนี่รองนายกอบตก็ซัด ตอบ เห็นไหมฮะ อืม โอ้โฮโอ้โฮ ค่ะ
แล้วคนก็วิ่งมาห้ามมากันกัน ซึ่งช่วงวิ่งมาห้ามมากันเนี่ยก็จะเหมือนกับคลิปที่มีคนที่ถ่ายเอาไว้ได้
แต่เนี่ยในกล้องวงจรปิดขอดูกล้องวงจรปิดตอนเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง
จะเห็นว่านายทองเติมที่เป็นช่างไฟเขานั่งอยู่ข้างหน้าเห็นไหม
ใช่ไหมนี่ฮะซัดกันใหญ่เลย นายทองเติมสารสารสิรินะครับอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานไฟฟ้ากองช่างของอบตคลองกิวนะฮะ ที่เดินไปหารองนายกอบตนะครับ
ไปคุยกับทั้งสองฝ่ายมาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับทั้งสองฝ่ายนี้ก็ไปแจ้งความกันด้วย ค่ะ
เอาทางนายทองเติมก่อนนะนายทองเติมวันนี้เนี่ยไปแจ้งความที่สพคลองกลิว
เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับรองนายกอบตคลองกิวที่ชื่อนายทรงวุฒิน้อยบัวงาม
ฐานทำร้ายร่างกายเขา แล้วนายทรงวุฒิเนี่ยคือตามข้อมูลเหมือนกับเขาเคยมีคดี
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาตอนนี้นะฮะทางนายอำเภอบ้านบึงก็เลยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน
แต่ไม่แน่ใจว่าวันเกิดเหตุช่วงเย็นยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ยไปเจอกันแบบไหนอย่างไรนะครับ
แต่ถ้าทางนายทองเติมเนี่ยเขาอ้างว่าวันเกิดเหตุเข้ามาทำงานตามปกติ
นายทรงวุฒิรองนายกอบต เรียกเขาไปหาที่ห้องทำงาน
แล้วถามเขาว่าทำงานที่นี่หรือเปล่า นายทองเติมบอกว่าเขาก็บอกไปว่าใช่ผมทำงานที่นี่
หลังจากนั้นนายทรงวุฒินะก็พูดว่าถ้าทำงานที่นี่เนี่ยไม่รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้เหรอว่าเขาเป็นใครทำไมเจอเขาแล้วไม่ทำความเคารพ
แล้วพูดลักษณะเหมือนกับว่าจะสั่งให้เขาเนี่ยต้องหยุดงาน
นะต้องหยุดการปฏิบัติงานตกเย็นเขาเลยไปนั่งรอนายทรงวุฒิ
พอเห็นนายทรงวุฒิเดินออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เนี่ยฮะเดินเข้าไปหา
แล้วก็เป็นไปตามภาพมีการชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
แต่นายทองเติมเขาอ้างว่าเขาป้องกันตัวเอง
แต่จากภาพใครใส่ก่อนอะไรก่อนอะไรยังไงเนี่ยคงต้องให้ตำรวจเข้าไปสอบสวนต่อนะครับ
เขาบอกเขามาแจ้งความเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเอาไว้ก่อน
เพราะหลังเกิดเหตุนายทรงวุฒิเนี่ยยังมาข่มขู่เขาเพิ่มเติมด้วย ผมโมโหด้วยบอกยอมรับไหม
ตกงานนะพี่ช่วงนี้ ผมก็เลยเดินเข้าไปหาเขาเนี่ยแหละครับ ไม่ได้พูดอะไรกันเลยครับต่อยมาเลยครับ ครับ แล้วเขาก็ เราก็เลยป้องกันตัว ครับ คือตัวใหญ่ๆผมก็ไม่มั่นใจว่าใช่น้องเขาหรือเปล่าครับ กระโดดทีผม ครับ คือถ้าผมไม่ได้ทำความเคารพอะไร
ผม อันนี้มันไม่ใช่ มันจำเป็นต้องบังคับจิตใจกันด้วยแหละครับ

อ่านี่ฝั่งของนายทองเติมนะเขาบอกเขาก็บาดเจ็บนะ
ฟังทางฝั่งของนายทรงวุฒิน้อยบัวงามนะฮะรองนายกอบตคลองกิวนะฮะ
นายทรงวุฒิเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุเขาถูกทำร้ายก่อนนะ
นายทองเติมเนี่ยนั่งรออยู่ด้านหน้านะ
แล้วพอเห็นเขาเดินออกมาจากตึกเนี่ยตรงปี่เข้ามาเนี่ย
คือมาพูดจาหยาบคายใส่ก่อนแล้วก็ผลักเขาแล้วก็ต่อยเขาก่อน
เขาก็ต้องป้องกันตัวด้วยการชกสวนออกไป
สาเหตุที่เกิดขึ้นนายทรงวุฒิบอกเขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ตอนเช้าก่อนเกิดเหตุนะได้เรียกช่างของอบตเนี่ย
บรรดาช่างทั้งหลายที่ทำงานเนี่ยขึ้นไปมีนายทองเติมขึ้นไปด้วย
เพื่อถามเรื่องงานซึ่งต้องรายงานให้กับเขาที่เป็นรองนายกอบตคลองกิวเนี่ย
ทราบทุกวัน นายทองเติมอาจจะไม่พอใจตรงนี้หรือเปล่า
แต่ขอยืนยันว่าตอนที่เรียกมาคุยไม่เคยมีเรื่องนะ
แบบว่าทำไมไม่ทำความเคารพเดี๋ยวจะให้พักการปฏิบัติหน้าที่จะให้ออกจากงาน
ไม่มีเลยนะฮะส่วนทางคดีความยืนยันเช่นกันว่าในส่วนของเขาเนี่ย
แม้นายทองเติมช่างไฟฟ้าของอบตจะมาขอโทษก็จะไม่ยอมความ
ไม่ว่าผมจะไล่ มันไม่ไม่ไม่ใช่อะเราทำงานอยู่ด้วยกัน เรามันมีกติกาอยู่แล้วข้าราชการเนี่ยก็ต้องทำงานถามว่าเราอยู่ดีเราจะบอกอุ้ย เราไม่พอใจไปไล่มันไม่ใช่แต่ตรงนี้ไม่ใช่ครับไม่เคยพูดไม่เคยพูดก็ผมก็ก็แจ้งความไว้ก็ให้ให้ ให้ดำเนินการไปเพราะว่าเราเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วจะมาบอกว่าผมมีอิทธิพลถามว่าผมมีอิทธิพลแล้วผมมาโดนอย่างเงี้ย
มันใช่ไหมเฉพาะพนักงานเนี่ยยังมาทำร้ายร่างกายเรา
ถามอะไรอย่างนี้เราจะปฏิบัติงานได้ยังไง
ตำรวจบอกว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็ยืนยันการดำเนินคดีซึ่งกันและกันนะฮะ
ก็ไม่สามารถเจรจากลายเกลี่ยอะไรกันได้ก็จะรวบรวมสำนวนแล้วก็ส่งฟ้องกันต่อไป
ที่เหลือก็ไปว่ากันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ